ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชมีการนำอำนาจ

ประกาศเป็นคำสั่งในการจัดการกับ
หลายเรื่องครับทั้งเรื่องของการทวงคืน
ผืนป่าทั้งเรื่องของการแก้ปัญหานักเรียน
นักเลงต่างนะครับหลายคนก็ชื่นชม

กับความเด็ดขาดที่ออกมาแต่ว่า
ยังมีบางคำสั่งที่หลายคนไม่เห็นด้วย

ต่างๆ มากมายครับ วันนี้บรรดาคอลัมนิสต์

เคราะห์ให้ฟังว่าคำสั่งต่างนั้นเป็นอย่างไร

มาตราสี่สิบสี่ ที่นายกประยุทธ์ใช้เนี่ยนะ

เฉพาะหน้าเป็นส่วนใหญ่นะ
แล้วก็ยิ่งมาในรอบเดือนนี้

ทั้งเรื่องเรื่อง

เรื่องการลุกป่า

เรื่องการยกเลิกการสรรหา

ซึ่งมีบอร์ดสำคัญแล้วก็

ทำให้การออกกฎหมายหรือ

มีใครไปบีบสนชให้ต้องมารับคนบางคนหรือเปล่า

ปัญหามันก็อยู่ที่นายแพทย์เรวัตวิศนุเวช
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประวัติความเป็นมาเกี่ยวข้องกับอะไรหลายอย่างนะ
โดยเฉพาะการเมืองที่มันอยู่ตรงข้ามกับ กับคสชด้วย
แล้วก็ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ในการสรรหาผู้ตรวจการเนี่ย
ถ้าเราต้องยอมรับความจริงว่าผู้ตรวจการแผ่นดินในยุคสมัยเนี่ยนะ
มีความสำคัญมาก ยิ่งท่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านเนี่ย สุดยอดเลย
ก็อยากจะให้ พักพวกเราเนี่ยได้ได้ได้มา ใช้มุมมองว่ามันเกิดอะไร

มีการเสนอชื่อเข้ามาถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน

คือ ปัญหาเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา
จนถึงขนาดจะต้องแก้ไขด้วยม สี่สิบสี่นะครับ
ที่จริงเรื่องทำนองนี้เนี่ย
ถ้าหากว่ามีความแนบแน่นแล้วก็เข้าใจกันเนี่ยพี่
พี่น้องๆก็คุยน่าจะคุยกันได้นะครับ
แต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ คุยกันได้
ด้วยต่างฝ่ายต่างมีศักดิ์ศรีมีความประสงค์มีความต้องการนะครับ
ฝ่ายหนึ่งก็ สั่งการ โดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังว่า
ความถูกต้องและศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงไหน
ตรงที่ว่าดูเหมือนสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย
ซึ่งมีความสำคัญเป็นกระบวนการหนึ่งในในแม่น้ำห้าสายเนี่ย
เป็นเปรียบเสมือนอำนาจนิติบัญญัติเนี่ย ค่ะ
จะสั่งซ้ายสั่งขวาก็ได้มันก็เกินไป นะครับ อืม
สภานิติบัญญัติได้เคยลงมติไปแล้วว่าไม่เอาคนคนหนึ่งมาดำรงตำแหน่งสำคัญแบบนี้

กลับมีการรื้อฟื้นกันขึ้นมานะ
ผมตำหนิไปตั้งแต่กรรมการ สรรหา ซึ่งก็เป็นชุดเดิมนั่นแหละ
ก็เขาไม่เอาแล้วถูกตบหน้ามาแล้วหนหนึ่ง
เขามองอย่างนี้ได้ไหมคะว่ามันเสียงเอากับไม่เอามันเท่ากัน
ไม่ใช่คือมันจะเสียงเท่าไหร่ยังไงก็ตามกฎหมายที่ระบุไว้ว่า
ต้องได้รับความเห็นชอบด้วยเสียงข้างมากในที่ประชุมนะครับ
ไม่ใช่ทั้งทั้งสภาด้วยนะที่ประชุมแต่เมื่อคุณไม่สามารถจะทำเสียงข้างมากนะครับ
คุณก็สอบตกไปแล้วคุณจะมาสอบใหม่ก็สอบคราวหน้าสิ ใช่ไหมฮะ
แต่นี่สอบตกแล้วจะขอสอบใหม่เป็นอภิสิทธิ์ชนมันไม่ได้นะครับ
แต่ยังไม่วายมีกำลังภายใน อาจจะสนับสนุนโดย กลุ่มการเมืองบางกลุ่ม นะครับ ค่ะ
ที่มี มีความสัมพันธ์หรืออาจจะโดยบริษัท ใหญ่ๆที่มีความผูกพันอยู่ไม่รู้ข่าวโลกข่าวสารมันพูดกันไปได้
จนคนสำคัญในรัฐบาลก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการผลักดันเรื่องนี้ แล้วก็สั่งได้ทุกอย่าง แล้วทำท่าว่าจะสำเร็จ
แต่ เดชบุญที่ยังมีสมาชิกสภานิติบัญญัติที่ มีศักดิ์ศรี นะครับ ค่ะ
คะแนนเสียงอาจจะสู้ไม่ได้โดยเฉพาะกลุ่มทหาร เกษียณกลุ่มหนึ่งที่ที่เคารพตัวเอง นะครับ
ก็นำเรื่องนี้ไปขยายผลไปปรึกษาหารือไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจที่แท้จริง
เป็นเหตุให้เกิดคำสั่งม สี่
ฉบับที่สี่สิบนะฮะออกมาว่า ต่อไปนี้ จนกว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
องค์กรไหนทุกองค์กรถ้าว่างลงนะครับก็ไม่ต้องสรรหาให้ระงับไว้ก่อนนะฮะ
และให้เท่าที่มีอยู่เนี่ยเป็น ทำหน้าที่ไปได้ ค่ะ

ที่ออกมาก็ล้วนแต่เป็นความจำเป็นนะครับ

อันนี้ก็เป็นเรื่องล่อแหลมอีกประการหนึ่ง
ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
การใช้อำนาจม สี่สิบสี่ ในการแก้ไขปัญหาราชการแผ่นดินเนี่ย

และก็ดีที่ พลเอกประยุทธ์ไม่เคยใช้อำนาจม สี่สิบสี่
ไปก้าวล่วงอำนาจศาลหรืออำนาจตุลาการ

เดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ทีนี้เนี่ยพอออกคำสั่งเกี่ยวกับเรื่ององค์กรสรรหาเข้ามาแล้ว
มันสะท้อนอะไรในห้องเครื่องคะอาทร
มันเกิดอะไรขึ้นคุยกันไม่ได้เหรอพี่กับน้อง
แค่ตำแหน่งเดียวถึงขนาดต้องออกม สี่สิบสี่ เลยเหรอ
เจาะไปเฉพาะกรณีสัญหาเนี่ย นะครับ ค่ะ
ก็คุณทงชัยก็ขยายให้ได้เห็นภาพกันพอสมควร
จริงแล้วนะครับถ้าจะแก้ปัญหาโดยไม่เกรงใจ
ก็ออกมสี่สิบสี่ยกเลิกการสรรหาเฉพาะผู้ตรวจการแผ่นดินซะ
จะได้ไม่ต้องไปกระทบกับองค์กรอิสระอื่นอีกมากมาย
แต่นี่ก็เป็นนัยสำคัญว่า เกรงใจ
ใครทำให้ผู้ออกมสี่สิบสี่ต้องเกรงใจพลเอกประยุทธ์ต้องเกรงใจ
เป็นจุดจุดจุดไว้นะครับแต่ ผมไม่ได้มองแค่
การถนอมน้ำใจกัน เรื่องมสี่สิบสี่สัญหาผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ผมกลับมองย้อนไปถึงม สี่สิบสี่ เกี่ยวกับตำรวจครับ ค่ะ
การแต่งตั้งโยกย้ายก็เคยใช้ม สี่
แต่ก็กินเวลาก็ไปครึ่งปี นะครับ ไม่สำเร็จ
แล้วก็โดยการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์
รักษาการตามอำนาจพระราชบัญญัติสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
แต่ว่ามอบหมายให้รองประวิตร นะฮะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเนี่ย
เป็นคนกำกับดูแลใช้อำนาจแทนนายก
มันก็น่าคิดนะครับจนกระทั่งมาปะทุขึ้นอีก
ร้อยตำรวจเอกสองคนนะครับ จะยังไงกันก็ไม่รู้ละ
เจ็ดแสนเนี่ยกำลังมารุมมาตุ้มแทนที่พลเอกประวิตรเนี่ย จะเรียกไปคุย
กลายเป็นผลเอกประยุทธ์คุยนะครับเรียกสองคู่กรณีนั้นไปคุย
ตรงนี้มันก็เป็นนัยสำคัญอีกเหมือนกัน
ที่จริงคอสชเนี่ยสองปีกว่าแล้ว
ประชาชนอยากเห็นการยกเครื่องตำรวจ
อยากเห็นภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจมันดีขึ้น
แต่มันกลับเกิดปรากฏการณ์ ที่ชาวบ้านเนี่ยสวนทาง
ขอโทษนะครับ รู้สึกว่ามันเหมือนส้วมแตกถี่ขึ้นนะฮะ
อันนี้มันก็สอนนัยยะสำคัญอีก
คนที่เขาเคยเอ่อเดินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
เรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปตำรวจยอมรับ
บอกว่านายกเองก็ยอมรับกับเขาเหมือนกันว่า

เรื่องตำรวจเนี่ยนะมันมีความเป็นมาอยู่
ตั้งแต่การมอบหมาย ให้รับผิดชอบทั้งที่เป็น
นายกนี่เป็นเป็นประธานใหญ่ ค่ะ
ก็ได้ มอบหมายให้ ให้ท่านรองประวิตร ไม่

ด้านความมั่นคงหรือเปล่าเขาอาจจะคิดว่า

แล้วก็น่าจะรู้ปัญหาอะไรอะไรดีนะ
แล้วก็ยังคาดหวังว่าเออ
พี่ใหญ่แล้วนี่น่าจะทำงานใหญ่ได้ประสบความสำเร็จ
แต่ว่าที่ผ่านมาปุ๊บมีปัญหาเลย

การเป็นรูปตำรวจนี่คือหัวใจสำคัญ
ที่เป็นวาระแห่งชาติที่จะ
ถ้าสามารถจะแก้ปัญหาตำรวจได้เนี่ยบ้านเมืองเราจะเดินหน้าไปได้ดีกว่านี้
ก็ปรากฏว่า พี่ชายก็บอกอย่าพึ่งเลย

มาดำเนินการในการพยุงอำนาจไว้นะ
น้องเล็กก็เลยหยุด ถูกด่าไปเพียบเลย
เพราะว่าคุณบอกคุณจะมาปฏิรูป

ทำนะเสร็จแล้วก็สถานการณ์ก็คลี่คลายไป
โดยตัวของมันเองเนี่ย ก็มาสู่ไอ้การแยกย้ายแต่งตั้ง
เจ๊งเลย นี่ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นเขาปลด
ไอ้คนรับผิดชอบกับผบไปนานแล้ว คุณโยกย้ายอะไรครึ่งปี
คุณต้องคิดถึงนายตำรวจระดับล่างอะไรนะ
เขาก็ต้องเจริญก้าวหน้าอะไรไอ้นี่มันก็ไม่รู้อนาคตเลยนะ
มันก็เป็นความสิ้นหวัง นะเสร็จแล้วก็ ครั้งสุดท้ายเนี่ย
มีเสียงพูดว่า เอ๊ะมีการซื้อเก้าอี้ โอ้โห หน้าแดงหน้าดำเลยแบบ อือฮึ
เอ้ยไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นะ ทั้งที่ถ้าเราพูดถึง
ไม่ต้องในแวดวงตำรวจ อย่างคนทั่วๆไปก็ต้องรู้สึกแล้วมันผิดปกติอะ ค่ะ
ปัญหาภายในเขาก็มีอยู่แล้วแหละเราก็เห็นชัดขึ้นมาเรื่อย
คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันค่ะพี่โมดค่ะ
เรื่องที่จะให้ควบคุมในการออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์ทั้งหมด
ครับก็มสี่สิบสี่ของนายกที่ใช้เนี่ยนะฮะ ก็เรียกว่าได้ใช้ได้ครอบคลุมนะครับ ค่ะ
เรียกว่าเรื่องความปัญหาความขัดแย้งต่างๆเนี่ยนะเกิดขึ้นมา
อันนี้นี่เรื่องปัญหาการทำงาน ที่กสทช ประกาศม สิบ
ที่นายกให้อำนาจกสทชเนี่ยนะครับในการเรียกว่าควบคุมนะฮะ
ปิดเนี่ยนะฮะของทีวีวิทยุเนี่ยได้ทุกแห่งเนี่ยนะครับ

เป้าหมายคือคำสั่งของกสทชที่มีมติกันตกลงกัน
ให้จัดการกับพีชพีชทีวีนะครับ ให้ปิด หนึ่งเดือนนะฮะ พอ ค่ะ
ปัญหาที่ว่าออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาเรื่องของประชามติอะไรต่าง
เหล่านี้นะครับ ออกมาปุ๊บทางนั้นก็บอกว่า
เขายังมีกฎหมายศาลปกครอง ให้ความคุ้มครองอยู่นะฮะ
ก็เลยคาราคาซังกันอยู่กันอยู่เนี่ยนะก็จนกระทั่งสรุปออก
ย้อนไปเนี่ยนะไอ้คำสั่งเรื่องการ รัฐบาลไหนเข้ามาการปฏิวัติรัฐประหารเข้ามา
เพราะคำสั่งของคณะปฏิวัติเนี่ย มาตราไหนไหนก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเวลาจะเลิกทีเนี่ย
มันก็ต้อง แก้ไขกันในสภาใน เรียกว่าเกิดถ้ามีรัฐธรรมนูญมาใหม่ก็ แก้ไขในสภา ค่ะ
คราวนั้นนี่ใช้เวลาถึงปี สองห้าสามสามนะใช้เวลายาวนานนะจนกระทั่ง
จนจะเรียกว่ายุคของพลเอกชาติชายชุนวัน
คนทำสื่อก็พยายามอย่างที่สุด
ที่จะตรงไปตรงมา ที่จะเสนอความจริง ค่ะ
แต่เมื่อความจริงนั้นไปเชื่อดเฉือนใจของคนมีอำนาจเนี่ย
มันก็ถูกหยิบอาวุธอันนี้มาฟาดฟัน
หยิบโซ่ตรวนอันนี้มาจองจำพวกสื่อทั้งหลาย
เอาไว้ไม่ได้หรอกครับคือถ้าแก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วก็
ขอกรุณาว่าก็ยกเลิกเสียนะครับ
ผมก็มองว่าอย่างนี้นะฮะ ที่คุณธงชัยพูดเนี่ย ค่ะ
สำหรับพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์เนี่ย จะว่าไปแล้วน่าเห็นใจทั้งคู่
ตัวสำคัญคือพวกห้อยพวกโหนเนี่ย นะคือมาห้อยโหนพลเอกประยุทธ์ไม่ได้
เพราะท่านหัวไม่สาย มันก็เลยพากันไปห้อยโหนพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ พลเอกประวิตร
พลเอกประวิทย์ขอโทษฮะ พลเอกประวิตรก็เป็นคนใจดี
รักน้องชายมากรักเพื่อนฝูงมาก มันก็เลยน่าเป็นห่วงว่า ใช่
ใช้อำนาจแบบนี้แล้วมันจะเปลี่ยนผ่านประเทศลำบากนะครับ
ผม